ส่วนเมื่อวานที่ผ่านมาครับทางดรก้องศักดิ์ยอดมณี

ที่วาด้าไม่ให้การรับรองประเทศไทย
เนื่องจากยังไม่ได้ปฏิบัติตามธรรมนูลขององค์การ
ต่อต้านการใช้สารต้องห้ามโรคหรือว่าวาด้านะครับ

วาด้านั้นมีการลงหนังสือเมื่อวันที่สองกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ตามที่คณะกรรมการบริหารของวาด้า
ประกาศเมื่อวันที่เจ็ดตุลาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
สำนักงานควบคุมการใช้สารต้องห้ามทางการกีฬาของไทย
ไม่ปฏิบัติตามวาด้าโค้ดนั้น
ตอนนี้ได้ดำเนินการครบถ้วนแล้วโดยจะได้รับการปลดออกจากรายชื่อ
ผู้ที่ไม่ปฏิบัติตามกฎของวาด้าทันทีนะครับ
ก็ทำให้ประเทศไทยนั้นสามารถกลับมาใช้ทงชาติไทย
ในการแข่งขันในระดับนานาชาติได้อีก